ไปที่นี่กันเลยนะคะที่จังหวัดพิศนุโลก
ขนเอากับข้าวกับปลาอาหารสดอาหารแห้งวัตถุดิบที่พ่อค้าแม่ค้านี่นะคะ
เขาเตรียมเอาไว้ขายให้กับลูกค้า

เขาใช้วิธีไหนอย่างไรไปดูเลยจ้า
กับข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าว

เขาบอกไงว่ารถกับข้าวมาแล้ว

ถูกต้องแล้วก็ต้องบีบแตรแป้นนิดนึง
เป็นสัญญาณให้รู้ว่ารถกับข้าวมาแล้วกับข้าว
เมื่อก่อนหรือต่างจังหวัดหรือในจริงในเมือง
กรุงเทพในชุมชนเขาก็มีนะที่เป็นรถพุ่มพวง
เป็นรถยนต์เป็นรถกระบะรถกระบะนะเสริมหลังคา
แล้วก็นี่แหละค่ะต่อเติมแล้วห้อยพวกวัตถุดิบ

แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้องย่อขนาดลงนะคะ
อย่างพี่คนนี้นะคะก็คือเจ๊องุ่นเขาก็จะขับรถพ่วงข้าง
เป็นมอเตอร์ไซค์พุ่มพวงนะคะในการที่จะออกเลขขายวัตถุดิบ
ไปตามตรอกซอกซอยต่างแกมีเยอะนะคุณ
อาหารสำเร็จรูปข้าวปลาผลไม้ผักเครื่องแกงโอ้ยเยอะแยะ
ดูแล้วนี่คือคุณทำกับข้าวได้เลย

พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาขายให้ถึงที่แบบนี้
ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าดีสะดวกสบาย
ไม่ต้องไปเดินตลาดให้เสี่ยงเชื้อโรคกันด้วยนะคะ
ซื้อของได้จริงรออยู่บ้านเลย
คือเจ๊องุ่นก็บอกแหละว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ตลาดสด
แทบไม่มีคนเลยค่ะแม่ค้าเองก็กลัว
แต่เจ๊องุ่นบอกยังไงมันต้องสู้อะ

ชีวิตมันต้องสู้มันต้องมีทางออกสำหรับทุกวิกฤตเสมอ
แล้วยิ่งช่วงนี้ผมว่าน่าจะขายดีกว่าแต่ก่อน

ค่ะเอาไปบริการให้กับลูกค้าถึงที่เลยนะ
ก็ปลอดภัยหายห่วงยังไงก็อย่าลืมยึดหลักแล้วกันว่าล้างมือบ่อยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเชื้อโรคมันก็สามารถเกาะติดอยู่ตามพื้นที่ต่างได้อย่างนี้
อะงั้นผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งทางก็คือ
รถพุ่มพวงนะฮะที่วิ่งอยู่ตามถนนในกรุงเทพ
ช่วยวิ่งมาที่ไทยรัฐทีวีหน่อยฮะ
ตอนนี้คุณขาดแคลนเหรอคะ หาอะไรกินไม่ได้แล้วครับ
คือเขายังมีร้านค้าที่เปิดให้คุณสามารถซื้อกลับไปทานที่บ้านไง
ผมจะไปรอซื้อนะฮะ งั้นฝากคุณห่อหนึ่งแล้วกันนะคะ